แต่เมื่อวานนี้ทนายกิจสนาซึ่งรับทำคดีนี้ให้กับคุณแม่คุณตังโม
เขาก็ไปพูดในรายการที่สัมภาษณ์กับคุณหนุ่มเอาไว้นะว่า
เขายังสงสัยในหลายประเด็นโดยเฉพาะบาดแผลที่เกิดขึ้นในร่างกายคุณตังโม
ก็เลยต้องการที่จะไปหาคำตอบนี้กับตำรวจด้วยใช่ไหม
บาดแผลที่หัวของคุณตังโมเนี่ยมันมีรอยเหมือนกับโดนก้นขวดวายทุบหลายทีหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะทนายกฤษณะก็เลยเดินทางเพื่อที่จะไปไขข้อสงสัยนี้
ไปสอบถามกับตำรวจเนี่ยนะคะโดยเมื่อเช้าเนี่ย
นายกิจสนะศรีบุญพิมพ์สวยทนายความนะคะของคุณแม่พนิดา
ทนายแม่เนี่ยนะคะก็มาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่งค่ะ
ความตั้งใจของทนายกฤษณะเนี่ยคือจะมาขอดูสำนวนคดีนะคะ
แล้วก็ก่อนที่จะไปเจอกับตำรวจเนี่ยนะบอกกับสื่อมวลชน
บอกกับสื่อมวลชนว่าวันนี้ผมมาพบกับพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ
จะขอคำปรึกษาแล้วก็ขอดูข้อมูลส่วนที่ผมยังสงสัยอยู่
สงสัยหลายอย่างเลยว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันจะมีช่องโหวตรงไหนยังไงบ้างไหม
เพื่อผมจะได้เอาพยานหลักฐานต่างมาอุดช่องโหวนั้นมาเพิ่มเติม
เป็นการหาหลักฐานที่ทางทนายความเองเนี่ย
คือตัวทนายกฤษณะเองก็สงสัยประเด็นไหนล่ะ
แผลแผลของคุณตังโมตรงหัวแล้วก็ตรงดวงตา
ที่กรณีคุณไทยก็มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน
ว่าตาทั้งสองข้างน่ะมันเป็นความบวมช้ำไม่เหมือนกันข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่งถลนเนี่ยนะคะ
แล้วทนายกฤษณะก็บอกด้วยว่าผมเตรียมมาสี่คำถามเลยนะ จดมาเลยจะมาถามตำรวจ
นักข่าวก็เลยถามว่าเอ๊ะสี่คำถามค่ะทนายมีอะไรบ้างคะ
ทนายกิจสนะไล่ให้ฟังแบบนี้ค่ะหนึ่งเลยคือเรื่องของเลือด
เลือดของคุณตังโมเนี่ยไปตรวจแล้วแล้วผลออกมาเนี่ย
มันเจออะไรในเลือดบ้างอืมสองคือแผลแผลที่ตรวจพบเนี่ย
เจออะไรได้บ้างแล้วสามการที่แบบวิเคราะห์ต่างเนี่ย
ใช้ใช้อะไรในการวิเคราะห์มีมีเทคนิคมีเทคโนโลยีอะไร
หรือว่ามีทฤษฎีอะไรเอามาวิเคราะห์ตรงนี้
รวมถึงผลเลือดของคนบนเรือด้วยว่าตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหนไป
แล้วคราบเลือดเอาตรวจเมื่อไหร่ตรวจที่ไหนไป
อันนี้คือสิ่งที่ทนายกฤษณะเนี่ยสงสัย แล้วคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ทนายกฤษณะเคยบอกนะจริงผมมีหลักฐาน
หลักฐานนี้ผมยังไม่เปิดเผย แล้วมันเกี่ยวข้องกับทางคดีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เราก็เลยถามย้ำทนายกฤษณะอีกว่าเอ๊ะทนายคะหลักฐานที่ทนายมีเนี่ย
ยังไงคะทนายก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าผมยังไม่ขอเปิดเผยตอนนี้
ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเข้าไปเจอตำรวจแล้วนะไปขอดูสำนวนแล้ว
แล้วมันทำให้ผมยังไม่สิ้นข้อสงสัยเดี๋ยวผมจะกลับมาปรึกษา
คุณแม่พนิดาอีกครั้งหนึ่งว่าจะให้ผ่าชนะสูตรใหม่ไหม
แล้วการเข้ามาวันนี้นักข่าวก็ถามว่า คุณแม่เนี่ย
มีการกำชับอะไรทนายเป็นพิเศษไหมคะทนายจะตอบว่ายังไง
เดี๋ยวลองฟังค่ะ อาทิตย์หน้าก็จะมีการประชุมนะครับ
ก็คงจะมีการ เร่งรัดกันให้มากขึ้นนะครับ
เพื่อที่จะได้มีการสรุปคดีกันออกมาให้เป็นที่แน่ชัด
แล้วก็คลายข้อสงสัยหลายหลายส่วนก็มีคลิปหลายหลายทางนะครับ
ที่ส่งเข้ามาหาผมแต่ที่สำคัญตอนนี้ผมอยากจะทราบสาเหตุ
แล้วก็อยากเห็นภาพถ่ายนะครับว่ามันตรงบริเวณใบหน้า
ตรงบริเวณหัวในส่วนของกระดูกมีการตรวจอะไรเป็นพิเศษไหมนะครับ
แล้วก็ใช้อะไรในการตรวจนะครับตามที่ผมให้ข่าวไปนะครับ
สี่ข้อด้วยกันหลักที่ผมจะถามในวันนี้
แล้วก็อาจจะไปสอบถามพนักงานสอบสวนว่าจะให้ผมหาอะไรเพิ่มเติมให้อีก
เพื่อรูปคดีมันจะได้มีการเปลี่ยนแปลงกันนะครับ
ตามที่ทนายกฤษณะบอกว่าได้เตรียมคำถามสี่คำถามไปถามตำรวจ
แล้วตำรวจเขาตอบยังไงบ้างล่ะ นี่คุณนักข่าวนี่รอนะ
เพราะว่าแบบเออทนายกฤษณะจะขึ้นไปไปเจอตำรวจเนี่ย
กี่นาทีเราก็รอนึกว่ารอนานครึ่งข้อนวัน แป๊บเดียว แป๊บเดียว นะฮะ
คือทนายเขาบอกแบบนี้ว่าไอ้สี่ประเด็นสี่คำถามที่ได้บอกที่ถามไปเนี่ยนะ
นะฮะตำรวจเองบอกว่ายังต้องรอผลจากสถาบันที่ตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจนก่อน
ก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่นะฮะแต่คาดกันว่าเร็วนี้แหละ
ซึ่งเมื่อได้ผลแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนจะแจ้งทันที อืม
ส่วนเรื่องข้อมูลอื่นอื่นทางคดีพนักงานสอบสวนระบุว่ายังไม่สามารถจะเปิดเผยได้เหมือนกัน
เพราะว่าไม่มีอำนาจหน้าที่ตนก็เลยจึงได้เสนอไปว่าอ้าว
ถ้าหากมีอะไรที่ตนสามารถหาหลักฐานเพิ่มเติมได้ตนก็พร้อมและยินดี
หามาให้เต็มที่เลยเพื่อเปิดเผยความจริงให้ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าทนายกฤษณะขึ้นไปเอาจริงคุณผู้ชมไปหาตำรวจเนี่ยแป๊บเดียวสิบห้านาที
แล้วลงมาก็บอกว่าจริงตอนที่ผมขึ้นไปเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาก็กำลังประชุม
คลี่คลายคดีอยู่ก็ยังเครียดอยู่อะใช่ครับ
ทีนี้พอตำรวจเขาประชุมกันผมก็ไม่ได้ถามรายละเอียดอะไรเยอะ
ก็ได้ข้อมูลมาอย่างที่คุณทัศนัยบอก ที่บอกว่าเขามีหลักฐานเพิ่มเติม
บอกเขายังไม่ขอเปิดเผยเพราะว่าเขาก็ห่วงความปลอดภัยของตนเองเหมือนกัน
อีกประเด็นนึงที่บอกว่าโอ๊ยทนายมือใหม่จะไหวเหรอตอบหรือเปล่า
เขาบอกว่าก็เดินหน้ามาแล้วนะแต่ว่าขอให้มั่นใจแล้วกันว่าตัวเองก็มีที่ปรึกษาเหมือนกัน
แล้วก็มีประสบการณ์พอสมควรที่สำคัญก็คือตั้งใจที่จะหาความจริงให้คุณแตงโม
เพราะฉะนั้นขอเลยอย่าเอาเรื่องนี้มาถามให้รบกวนสมาธิเขา
ส่วนกับคุณแม่แตงโมยืนยันว่ายังโอเคกันเหมือนเดิมทุกอย่าง
แม้ก่อนอันนี้จะสั่งห้ามไม่ให้ไปออกรายการบางรายการก็ตามแต่ว่ายังโอเคยังยังโอเคแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
นี่แหละที่ทนายกฤษณะบอกว่าสงสัยเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลใช่ไหม
เราก็ไปสอบถามทางด้านผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะ
พลตำรวจตรีสุพิชัย ลิ้มศรีววงศ์ซึ่งก็เปิดเผยถึงกรณีที่มันมีกระแสข่าวว่า
ไปเจอบาดแผลที่ศีรษะของคุณตังโมมันจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตไหม
จากก้นขวดไว้หรือเปล่าแล้วมันเป็นการฆาตกรรมไหม
ซึ่งทางด้านผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาเนี่ยนะคะ
บอกว่าผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนตรวจชนะสูตรศพเอง
แต่ก็ได้รับรายงานจากคุณหมอคุณหมอที่ผ่าพิสูจน์ศพ
บอกว่าตามร่างกายเนี่ยมีบาดแผลอยู่หลายจุด
แต่ว่าส่วนที่เป็นแผลใหญ่สุดอยู่ที่โคนขาอ่อน
ด้านในข้างขวาเท่านั้นอันนี้คือแผลใหญ่สุดนะคะ
ส่วนเรื่องของแผลที่ศีรษะเรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้รับรายงาน
แล้วถามว่าจะทำยังไงต่อหลังจากนี้ก็จะมีการเชิญแพทย์ที่ผ่าชนะสูตรเนี่ย
สอบถามเพิ่มเติมจะสอบถึงรายละเอียดอีกทีนึง
ว่าข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นยังไงส่วนผลการตรวจเนื้อเยื่อของคุณตังโม
ที่มีการส่งไปตรวจพิสูจน์ที่สองโรงพยาบาลนะนะโรงพยาบาลรามากับโรงพยาบาลจุฬาเนี่ย
ที่ทำคู่ขนานกันไปถามว่าตอนนี้ผลเป็นยังไงคะท่าน
ท่านบอกว่าตอนนี้ผลยังไม่ได้ส่งกลับมาแต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าส่งกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็จะแจ้งให้กับสื่อมวลชนได้ทราบด้วยทีนี้คุณผู้ชมคะ
ดูซิว่ามีอะไรเคลื่อนไหวบ้างตอนนี้ตำรวจเขาแยก
แยกวัตถุพยานในบางส่วนอของคดีนี้ค่ะที่ไปหาไปงมมาในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยสอง
ถุงเนี่ยนะก็เอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
มอบให้กับชุดคลี่คลายคดีเดี๋ยวจะเอาหลักฐานตรงนี้เนี่ย
ที่อยู่ท้ายรถตำรวจในถุงดำจะเอาไปประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม
ซึ่ง ข้อมูลที่บอกมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเบื้องต้นเป็นลักษณะคล้ายเครื่องประดับ
คุณทัศนัย ถ้าเกิดเป็นแบบนี้จะต่างจากตอนแรกที่เรามีภาพ อะไร
ตอนเจ้าหน้าที่เขาไปงมนะแล้วงมขึ้นมาสิ่งที่สื่อเห็นนะเห็นเหมือนกับลักษณะขวดทรงสูง
เราก็ยังคิดอยู่ว่ามันคือแก้ววายหรือเปล่า
นอกจากนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับเป็นอะไรอะแบบถุงดำต่าง
ต่างแต่อันนี้เจ้าหน้าที่บอกนะคะ
ว่าเบื้องต้นเป็นลักษณะคล้ายเครื่องประดับ
สื่อก็พยายามถามว่าเอ๊ะนอกจากเครื่องประดับแล้วข้างในมีอะไรไหมคะ
คุณผู้ชมตำรวจไม่ตอบค่ะ
หลังจากนั้นก็เอาวัตถุพยานสองถุงขึ้นรถ
แล้วก็ไปส่งมอบให้กับชุดคลี่คลายคดีที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งต่อไปนะคะ
หลักฐานมันปรากฏจนทำให้เราแบบระทึกใจนะ
แล้วก็ติดตามว่าจะมีอะไรชัดเจนมากขึ้นหรือไม่อย่างไร